คุณสู่เนี่ยเป็นแม่ค้าขายแมลงทอดสู้ชีวิตมาก
เพราะว่าเธอต้องเอาชนะความพิการของตัวเองจากการที่ไม่มีมือ
และต้องประกอบอาชีพในการหาเลี้ยงครอบครัวด้วย
เรื่องราวของคุณสุจะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วง

ก็เหนื่อยอยู่นะคะแต่ว่าเราก็ต้องหาตังค์เนาะ

เราเป็นอย่างนี้แล้วเราขายของกินด้วยจะมีใครกล้ากินของเราไหม
ก่อนหน้านี้ค่ะช่วยแม่ขายเสื้อผ้าอยู่ที่ลำปางค่ะ
ตอนแม่ขายเสื้อผ้าเราแยกไปทำอาชีพขายประกันชีวิต
ตอนนั้นแบบมันได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
ก็มาช่วยแม่ขายเสื้อผ้าต่อค่ะ
มาขายแมงที่นี่เพราะว่าตอนนั้นเราท้องแล้วก็เรามีลูก

เราก็เลยไม่รู้จะทำอาชีพอะไรค่ะ
พี่สาวก็เลยชวนให้มาขายแมงที่กรุงเทพ
เพราะว่าแม่ต้องเช่าที่เช่าที่ขายเสื้อผ้าเดือนละหมื่น
แต่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมีตัวเราแล้วก็ลูกเรายายแล้วก็ตัวแม่อีกค่ะ

แม่บอกว่าตอนที่ว่าแม่ท้องแม่ไม่รู้เลยว่ามีเรา

แม่แกอาจจะกินยาคุมกินยาคุมไปเรื่อย

หรือว่าไปตามภาษาคนแก่สมัยก่อน
แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกมีมีเราอยู่แกก็กิน

ตอนนั้นเรามีฉุกคิดในหัวไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร?
ถ้าสำหรับเรื่องนี้คิดว่าน่าจะไม่มีนะคะ

ขาเรางอแบบบิดงอด้วยซ้ำแบบผิดทรงอะผิดรูป
แล้วก็แบบยายสมัยก่อนเขาพยายามเอาขาเราตรง

ก็สอนเราเขียนหนังสือสอนแบบให้เราเขียนทำให้ได้ทุกอย่าง
คือเราโตมาด้วยความเป็นทุกอย่างค่ะ

เราก็เลยไม่ได้คิดถึงจุดด้อยตรงนั้นเลยค่ะ
ตั้งแต่โตมาเนี่ยอย่างคนรอบข้างเขาอาจจะมองอย่างขายของ

ก็แค่ไม่มีมือบางครั้งเด็กก็ถามทำไมพี่ไม่มีมือ

จะมีใครกล้ากินของเราไหมกล้าซื้อของเราไหม
พอขายปุ๊บวันแรกได้ประมาณ สองสามพันนะคะ
ดีใจมากเลยก็เลยคิดว่าจากจุดที่เราคิดว่าแบบ

สุดท้ายพอเราได้มาขายปุ๊บผลตอบรับดีมาก

ก็เลยแบบเหมือนสนุกกับการขายแมลงตรงนี้เลยค่ะ

โดนเยอะเหมือนกันค่ะลำบากเพราะว่าตลาดโดนสั่งปิดค่ะ
ช่วงนั้นไปอยู่บ้านเราก็ไปหาตลาดใกล้บ้านขายของค่ะ

พอค่ากับข้าวไปค่ะแทบจะไม่พอค่าแมลง
แต่ว่าช่วงนั้นเรายังมีเงินเก็บมีเงินสำรองไว้

ท้อมากเลยค่ะ คือแบบว่าท้อสุดๆเลย

แต่ละเดือนเราต้องเอาเงินมาช่วยพี่จ่ายค่าเช่าบ้าน
ค่าน้ำค่าไฟค่ากินแล้วก็ค่านมลูกอย่างนี้ค่ะ

เราต้องเอาเงินส่วนกลางหรือว่าเรามีทองเนอะ

ก็เหนื่อยอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องหาตังค์เนาะ

อยากให้ทุกคนสู้นะคะสู้ในทุกวัน

อยากให้ทุกคนสู้อย่าท้อแท้กับชีวิตค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเราไม่สู้แล้วใครจะมาสู้ให้เรานะคะ
สู้นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณสุด้วยนะคะ
คือคุณสู่เองเนี่ยเข้มแข็งมาก
คือเขาไม่ยอมให้ความพิการมาเป็นอุปสรรคอะไร

และเราสองคนสามคนพร้อมทีมงาน
และทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่สุด้วยนะคะ
หรือใครที่ดูอยู่คุณผู้ชมที่ดูอยู่สนใจ
อยากจะไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กับพี่สุแบบนี้นะคะ
ก็ไปกันได้นะตลาดนัดการกีฬาแห่งประเทศไทย
ถนนรามคำแหงเขตบางกะปิกรุงเทพ
โทรไปสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
คุณสุจะเริ่มเปิดร้านประมาณช่วงห้าโมงเย็น
ตลาดนัดตอนเย็นแวะเวียนไปเจอพี่สุอุดหนุน

ตลาดนี้เขาใหญ่มีโอกาสลองไปกันดู